ชะลอมมีลักษณะปากกลม ก้นหกเหลี่ยมสานด้วยตอกบางๆเป็นลายเฉลว
การสารฉลอมจะเริ่มด้วยการเหลาตอกเพื่อสารเป็นก้นมีลักษณะเป็นลายเฉลวห้ามุมแถวละสี่เส้น
มีการสานขัดกัน แล้วนำตอกไม้ไผ่สานขึ้นรูปตัวฉลอม จะสานขัดขึ้นไปเรื่อยๆให้ได้ความสูงที่ต้องการ
มีตอกยืนที่ปากไว้โดยไม่สารเพื่อรวบมัดหรือผูกเข้าหากัน
ใช้สำหรับฮิ้วหรือกันสิ่งของที่ใส่ไว้ภายในตกหล่น